หนุ่มวัยสี่สิบที่จังหวัดยาลาเกิดคุ้มคลั่ง
แล้วก็ถือมีดในการขู่ทำร้ายตัวเอง
ปรากฏว่าเจ้าหน้าที่พยายามไปเกลี้ยกล่อมแล้วก็ชาร์จตัว
แล้วก็นำไปให้พักดื่มน้ำดื่มท่า
ภายในวิทยาลัยสารพัดช่างยาลา
แต่ปรากฏว่าถึงขณะนั้นก็

กลายเป็นเหตุวุ่นวายในวิทยาลัยด้วย

เป็นภาพเหตุการณ์ที่นายมาเละไม่ทราบนามสกุล

เป็นชาวบ้านเบอร์เซ่งตำบลสเตงนอกอำเภอเมืองยาลา
มีอาการคุ้มคลั่งคล้ายโรคประสาทกำเริบ

บางครั้งทำท่าเหมือนจะทำร้ายตัวเอง
เมื่อสักครู่นี้เห็นไหมเหมือนจะกรีดมือตัวเองเนี่ยนะฮะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นบริเวณหน้าแฟลต์บ้านพักตำรวจหน่วยปฏิบัติการพิเศษบ้านเบอร์เซ่งนะครับ
เจ้าหน้าที่ได้พยายามเข้าเกลี้ยกล่อมเพื่อรวบตัวส่งโรงพัก
ปรากฏว่านายมะเละได้ขับรถตู้ของมูลที่แม่กอเหนียวพร้อมกับถือมีดอยู่ในมือ
โดยมีตำรวจชุดสายฟ้าขับรถประกบหลังไปตลอดทาง
แต่ระหว่างทางนายมาเละได้ชักมีดขู่จะทำร้ายเจ้าหน้าที่มูลที่
จนต้องจอดรถพร้อมกับสละรถทิ้งวิ่งหนีกันไปนะฮะ
ในขณะเดียวกันนายมะเละได้กระโดดลงจากรถวิ่งเข้าไปในกองขยะ
บริเวณสวนขวัญเมืองยาลาแล้วก็หลบหนีไปอีก
ขอน้ำดื่มจากเจ้าหน้าที่รอปภวิทยาลัยสารพัดช่างยาลา
แต่เจ้าหน้าที่รอปภได้ให้ไปดื่มน้ำจากก๊อกน้ำของวิทยาลัย
ซึ่งอยู่ด้านหลังป้อมยามแล้วปรากฏว่าเกิดอะไรขึ้นอีกรู้ไหม
ปรากฏว่านายมะเละไม่พอใจก็เลยได้วิ่งขึ้นไปชั้นสี่อาคารสองของวิทยาลัย
ซึ่งนักศึกษาเขาก็เรียนกันอยู่นะครับ
เจ้าหน้าที่จึงได้ไล่ติดตามพร้อมได้ให้นักศึกษาที่อยู่บนชั้น
หลบลงไปยังชั้นล่างของอาคารทั้งหมดเพื่อความปลอดภัย
จากนั้นตำรวจอาศัยจังหวะเผลอของนายมะเละเข้าชาร์จตะคุบตัว
แล้วก็นำไปควบคุมเพื่อสงบสติอารมณ์ในห้องขังสพเมืองยาลา
แล้วก็แจ้งให้ญาติไปรับตัวเพื่อส่งรักษาต่อไปนะครับ